กรณีของการพบศพชายวัยสี่สิบปีถูกฆ่าเปลือยท่อนล่าง
แล้วก็เอาถุงดำคลุมหัวพบศพอยู่ในพงหญ้าแบบนี้
ตำรวจยังต้องเร่งขี้คลายคดีอยู่
ว่าผู้ชายคนตายเป็นชาวมงค์หรือเปล่า

เพราะว่ามีการถกกางเกงของผู้ชาย

สันนิษฐานว่าเป็นการอำพราง
ให้เหมือนเป็นคดีชู้สาวหรือไม่
หรือมันเกี่ยวพันกับปัญหาอะไรนะครับ
คือสองวันก่อนตำรวจสพบ้านแยงรับแจ้ง
มีผู้พบศพชายไม่ทราบชื่อและที่อยู่

ถูกนำมาทิ้งไว้พงหญ้าป่าข้างทางแบบนี้
ตรงถนนเข้าหมู่บ้านห้วยทรายเหนือ
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็มีบาดแผลที่แก้มซ้ายยาวประมาณสี่เซนติเมตร
มีเชือกรัดหลังจากที่คลุมถุงดำที่ศีรษะนะครับ
ต่อมาพนักงานสอบสวนสพบ้านแยง
เรียกสอบปากคำนายแดงเชษสงฆ์

ก็คือนายนครการุณบริรักษ์นะฮะ

ตัวของนายแดงเองก็รีบไปดูให้เห็นกับตาก่อน

เพื่อให้ตามหาญาติตามหาผู้ก่อเหตุให้
เพราะปกติแล้วนะฮะตัวหลานชายเนี่ย
แล้วก็ตัวนายแดงเองไม่เคยมาแถวนี้เลย

ก็เดินมาแถวนี้แล้วก็พบศพเฉยเลยนะครับ
หลานชายเนี่ยคือจะมาตัดไม้ไผ่

ทั้งที่ไม่เคยมาแต่มาถึงก็เจอดีจนได้นะครับ
แต่ว่าตอนแรกอะลุงแดงอะ ก็ไปดูศพใช่ไหมคือเห็นจริง
จริงมั่นใจแล้วมั่นใจว่าเป็นศพ
ได้ยินหลานพูดอย่างนี้ผมก็เลยตั้งงั้นต้องไปดูก่อน
จะมั่นใจแจ้งตำรวจเขา

เรื่องนี้นะฮะผู้การจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
พลตำรวจตรีธวัฒน์วงสง่าเปิดเผย
บอกว่าตอนนี้ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ประสานกับผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่แล้วก็อำเภอเขาค้อ
ประกาศตามหาว่าในพื้นที่ไหนมีบุคคลศูนย์หายไปบ้างหรือไม่
แล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร

เพื่อหาเบาะแสรถที่คนร้ายอาจจะใช้ขนศพมาทิ้งตรงนี้นะครับ
ส่วนประเด็นการสืบสวนยังคงตั้งไว้หลายประเด็นนะคุณนะ
ชู้สาวยาเสพติดความขัดแย้ง

ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
สิ่งแรกที่ต้องรีบดำเนินการก็คือต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
ในเบื้องต้นคุณผู้เสียชีวิตนะฮะมีด้ายแดงผูกที่ข้อมือ
แล้วเขาบอกเอ๊ะหรือผู้เสียชีวิตจะเป็นชาวมงค์
เพราะว่าชาวโม้งมีการทำพิธีในการผูกด้ายแดงที่ข้อมือกันนะครับ
อันนี้ตำรวจก็ต้องคลี่คลายต่อแล้วฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับตำรวจได้รับผลชนะสูตร
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชแล้ว
พบว่าบาดแผลที่ตอนแรกสันนิษฐานว่าถูกของมีคมฟัน
แล้วก็แผลยาวประมาณสี่เซนติเมตรที่แก้มซ้ายของผู้เสียชีวิตนั้น
จริงไม่ได้เกิดจากมีดหรือของมีคมเลยนะคุณนะ ค่ะ

เนื่องจากไปพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาด
ฝังอยู่ที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนเชือกที่เป็นผ้าสีดำยาวประมาณหนึ่งเมตร
รัดคอผู้ตายอยู่นั้นลักษณะไม่ได้รัดแน่น
อาจเป็นไปได้ที่คนร้ายใช้มัดคอ
เพื่อจะลากศพไปทิ้งเท่านั้น
เพราะว่าเส้นทางที่เอาศพไปทิ้งเป็นทางลาดชันนะครับ
ด้านของตำรวจพื้นที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคหกเนี่ย
เปิดเผยผลการเข้าตรวจที่เกิดเหตุ
บอกว่านอกจากพบเสื้อผ้าและกางเกงของผู้ตายแล้ว
สิ่งที่พบก็คือสร้อยคอสแตนเลสหนึ่งเส้น

แล้วก็ได้สายสินที่ข้อมือสีแดงหนึ่งเส้นนะฮะ
ส่วนทางการสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานและหาชื่อของผู้เสียชีวิตนั้น
ทางชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพื่อเชื่อมโยงทั้งหมดแล้วก็ตามล่าหาคนร้ายต่อไปนะครับ

คดีนี้ที่เกิดพิศนุโลกถือว่าเป็น คดีใหญ่ ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ย
จะเดินทางมาติดตามคดีนี้
แล้วก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผ่านมาหลายวันแล้วนะยังคลี่คลายไม่ได้นะฮะ